ทุกผู้ชมครับมีลูกจ้างสาวคนหนึ่งอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เธอบอกว่าเธอก็ถูกในจ้างเนี่ยจับได้ว่าแอบขโมยของในโกดังไปขาย

เธอบอกเธอกลัวจะถูกอุ้มไปฆ่าเหลือเกิน
ตัดสินใจเปิดประตูเนี่ยกระโดดหนีลงมานะฮะ
เพื่อไปขอความช่วยเหลือจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดครับ

สีขาวกลางถนนนั่นนะฮะอันนั้นลูกจ้าง
ตรงนี้นี่นายจ้างสองคน อ่าเสื้อสีขาวกับ
เสื้อสีชมพูนะครับ
ดหนีลงมานะฮะทีแรกเนี่ยไปกองอยู่กับพื้น
เดี๋ยวดูนะนี่ปึ้ง นี่ รถยังไม่ทันจอดเลยนะฮะ นี่อุ้ย กลิ้งลงมาเลยอะ
แล้วก็ลุกขึ้นได้ก็วิ่งเลย เข้ามาที่ตลาดสุวินทวงศ์ตำบลคลองอุดมชลจร
อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้าค่ะอ่าแล้วผู้หญิงเสื้อขาวกับเสื้อชมพู
นี่นายจ้างนะฮะ จนช่วงที่วิ่งไล่กันไปเนี่ย
ฝั่งลูกจ้างก็ตะโกนช่วยด้วยช่วยด้วยฝั่งนายจ้างก็ตะโกนช่วยจับช่วยจับ
โอ้นี่ฮะชาวบ้านเท่านั้นงงไม่รู้จะช่วยใครค่ะนี่ลูกจ้างบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
นายจ้างบอกช่วยจับหน่อยช่วยจับหน่อยโจร นี่แล้วลูกจ้างก็วิ่งหนีเข้าไปในตลาดสดนะฮะ
ไปหลบอยู่ในร้านผลไม้ แต่ผู้หญิงเสื้อชมพูนี่นายจ้างอีกคนนึงเข้าไปถึงเนี่ย
ได้ตัวมานี่ปรีเข้าไปตบหน้าไปทีนึง อ่า นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ
แล้วพอถูกตบหน้าไปทีนึงก็มีพ่อค้าร้านขายผลไม้แถวนั้นเนี่ยมาห้ามศึกเอาไว้นะครับ
แล้วพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็แจ้งตำรวจนะฮะให้มาตรวจสอบให้มาระงับเหตุ
ระหว่างที่รอตำรวจมาทั้งคู่ก็นี่ฮะชี้หน้าเถียงกันท่ามกลางสายตาผู้คนแถวนั้น
ทั้งพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านที่มาซื้อของ ตำรวจก็เลยต้องพาทั้งคู่เนี่ยไปโรงพัก
เหตุการณ์เกิดขึ้นห้าโมงเย็น เมื่อวานนี้ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายน
เนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับลูกจ้างเนี่ยชื่อหมิวนะ
อายุยี่สิบห้าปี เธอบอกว่าเธอเนี่ยทำงานเป็นพนักงานขายเคสโทรศัพท์มือถือ ค่ะ

หมิวบอกช่วงเย็นเมื่อวานนี้ ในจ้างคนเสื้อชมพูในคลิป ชื่อเกียรติชัย
มาเช็คสต๊อกสินค้าแล้วพบว่าสินค้ามันหายไป
ก็พยายามยึดโทรศัพท์มือถือของเธอแล้วก็พาเธอเนี่ยขึ้นรถ
บอกจะพาไปแจ้งความที่สพพนมสารคาม
แต่พอถึงโรงพัก ขับเลยฮะ ไม่แวะเข้าโรงพัก
ถนนที่มุ่งหน้าขับไปเนี่ยมันไปทางปฐุมธานี
ซึ่งเธอรู้ดีว่าเจ้าของร้านเนี่ยเขามีบ้านอยู่ปฐุมธานี
เป็นเจ้าของร้านที่เป็นนายจ้างใหญ่ ค่ะ ชื่อปอนะฮะ
จังหวะนั้นเนี่ยคือทางเจ้าของร้านก็คือปอเนี่ย
โทรมาหาเธอพอดีแล้วก็พูดเธอพูดบอกเธอประมาณว่า
เดี๋ยวเจอดีแน่ เธอรู้ทันทีว่า โดนแน่
อย่างนี้ต้องพาเธอขึ้นรถไปหานายจ้างใหญ่
พาไปอุ้มไปแบบอุ้มไปซ้อมแน่เพราะเธอเคยเห็นคลิปที่
แก๊งนายจ้างกลุ่มนี้ทำร้ายลูกจ้างคนอื่นมาแล้ว
เธอกลัวมากกลัวโดนกฎหมู่เธอไม่กลัวกฎหมายหรอก
กฎหมู่เธอยอมรับผิดยอมรับโทษ
ตัดสินใจจังหวะรถชะลอตัวกระโดดลงจากรถฮะ
เพื่อหนีเอาชีวิตรอดเธอบอกเธอจะไปได้ยังไง
ลูกเธอยังเล็กไม่รู้ไปแล้วจะเป็นตายร้ายดียังไง
ไอ้ส่วนความผิดที่เธอก่อเหตุเอาไว้เนี่ย
จะบอกว่าเธอเอาของไปของไม่ครบอะไรก็แล้วแต่
เธอยินดีพร้อมรับผิดพร้อมรับโทษ
มีอะไรก็ไปคุยที่โรงพักไม่ใช่จะพาเธอไปบ้านนายจ้าง
เจ้านายเขาก็เลยพูดกับหนูว่า อะไรวะหมิวเนี่ยกูรอเจอมึงเดี๋ยวมึงจะได้เจอกูแน่มึงก็รู้ใช่ไหมคิดจะกระโดดตั้งแต่แรกจะกระโดดกลางถนนกระโดดให้รถเหยียบหนูตายเลยก็ได้ หนูเคยเห็นคลิปที่เขาสอนผู้ชายโดนพวกเนี่ยลุมในรถ หเพราะอะไรครับ กลัวตาย นูกลัวหนูไม่ได้กลัว ความผิดแต่หนูกลัวตาย
คือเราก็เลยตัดสินใจกระโดดลงจากรถเพื่อมาขอความช่วยเหลือ
ท่านผู้ชมครับอันนี้ฝั่งของลูกจ้างนะ
ลองฟังทางฝั่งนายจ้างหน่อยนะฮะเราได้คุยกับคุณเกียรติชัยนะฮะ
หลังจากได้เช็คสต๊อกสินค้าหลายร้อยรายการในร้าน
มูลค่ากว่าสองหมื่นบาทเนี่ยมันหายไป
ก็เลยเชื่อว่าหมิวเนี่ยแอบนำไปขายแน่
ก็เลยจะพาไปสถานีตำรวจซึ่งมันอยู่ใกล้บ้านของนายจ้าง
จะพาไปโรงพักนั้น แต่หมิวบอกเอ้า มันผ่านโรงพักนี้แล้วทำไมไม่แวะ
เกียรติชัยบอกก็จะพาไปโรงพักที่อยู่ใกล้บ้านนายจ้าง
ส่วนที่ต้องยึดโทรศัพท์มือถือของหมิวมา
เพราะต้องการเช็คยอดเงินหมุนเวียนในบัญชีของหมิว
แต่หมิวไม่ยอมให้ดูยืนยันว่าตั้งใจจะพาไปโรงพักจริง
เพื่อไปหานายจ้างซึ่งนายจ้างเนี่ยกำลังจะบินกลับมาจากต่างประเทศ
ไม่ได้จะพาไปซ้อมตามที่ถูกกล่าวหาแล้วไม่เคยซ้อมใครมาก่อนด้วย
หมิวบอกมีคลิปเนี่ยท้าให้เอาคลิปมาเปิดเลย
เพราะว่าเจ้าของตอนนี้อยู่ต่างประเทศก็คือถ้าบินมาพรุ่งนี้ค่ะก็จะถึงบ้านแล้วก็เข้าสอนอได้เลยใกล้ๆคลิปวิดีโอที่น้องเขาเห็นอะหนูก็ไม่รู้ว่าน้องเขาเห็นวิดีโอมาจากไหนพี่เข้าใจไหมแต่การการทำร้ายร่างกายการโน่นนี่นั่นที่น้องเขาบอกมาพี่หนูก็ยังไม่เคยทำและหนูก็ยังไม่เคยดู
แต่หมิวเขาบอกมีคนโทรมาหาเขาใช่ไหม
บอกเดี๋ยวเจอแน่เนี่ยอืมอ่า
แม่ ไม่รู้จะฟังใครเลย
เอาเป็นว่าให้ฟังทั้งสองฝั่งกันแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมครับเอาวันนี้คุณสุชาดานะครับ
คนลงมาจากรถเนี่ยนะฮะได้คุยกับคุณป้าชวีวันนะ
แม่ค้าร้านขายส้มตำบอกเมื่อวานเนี่ยตอนเกิดเหตุ
ผู้หญิงเสื้อดำวิ่งมานะฮะตะโกนขอความช่วยเหลือ
ลักษณะเหมือนแบบหวาดกลัวอะไรมามากนะ
แต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยเพราะทุกคนยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
ยังถามกันอยู่ว่าเอ๊ะหรือจะไปขโมยของเข้ามาแล้วถูกไล่ตามหรือเปล่า
พ่อค้าขายผลไม้นะครับคนที่เห็นว่าหมิวเนี่ยถูกตบนะฮะ
ก็เลยเข้าไปช่วยห้ามเพราะกลัวเหตุจะบานปลาย
บอกว่าทั้งสองคนตอนนั้นยังโตเถียงกันเรื่องการขโมยของ
ซึ่งทางพี่พ่อค้าผลไม้บอกว่าเชื่อว่าลูกจ้างเนี่ยคงขโมยของจริงนั่นแหละ
ที่ต้องวิ่งหนีเห็นบอกว่ากลัวจะถูกเขาตีจนตาย
ส่วนฝั่งนายจ้างก็พยายามจะพาลูกจ้างเนี่ยขึ้นรถอย่างเดียว
ฆ่าอะไรก็ไม่รู้ไอ้คนที่วิ่งตามมาเขาพูดทำนองว่าแบบ จะพาไป จะพาไปโรงพัก
แต่อีกคนนึงเขาบอกว่าจะพาไปโรงพักแถวพนม
แล้วทำไมขี่มาทางนี้เขาก็เลยวิ่งหนีลงมา
วิ่งเร็วอยู่ น้องเขาวิ่งเร็วอยู่ ถ้าน่าจะกลัวอะไรประมาณนี้แหละ
ยินแต่บอกว่าช่วยด้วยช่วยด้วย
ตอนนั้นเราก็ไม่รู้ว่า จ้าเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันไงลูกไม่รู้
ส่วนเรื่องทางคดีความนะครับตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซานะฮะ
เจ้าของพื้นที่ตรงตลาดตรงนี้นะฮะ
ก็บอกว่าทั้งสองฝ่ายก็ยังให้การไม่ตรงกันนะครับ
ตอนนี้ก็เลยให้ลงบันทึกประจำวันกันไว้ก่อน
แล้วก็ปล่อยตัวแยกย้ายกันไปนะฮะ
เดี๋ยวต้องเรียกมาเจรจากลายเกลี่ยอีกครั้งหนึ่งนะว่า
ใครฝ่ายไหนจะเอาแบบไหนอย่างไร
ทางฝั่งของหมิวเองเขาบอกว่าเขาก็ถูกทำร้าย
ทางฝั่งของนายจ้างถ้าบอกว่าถูกลูกจ้างเนี่ย

ก็ให้มาแจ้งความดำเนินคดี